โจ๊กร้อนไปแล้วทานขนมไปแล้วใช่ไหม
พาไปหาน้ำกินดีกว่า

แต่เด็กสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยรู้จักกันแล้ว

น้ำจรวดเป็นน้ำอัดลม
แบบโบราณเย็นฉ่ำชื่นใจจ้า
น้ำจรวดจ้าน้ำจรวด
ไปไกลนิดนึงจังหวัดกระบีค่ะร้านนี้น้ำจรวดอัดลมโบราณ
บางคนอาจจะไม่เคยเห็นเพราะว่าเป็นรถขายน้ำอัดลมแบบโบราณ
ที่หาได้ยากและในปัจจุบันสมัยนี้
แต่ถ้าเกิดเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคุณอาคุณน้า
เคยเห็นแน่นอนเพราะว่าเราสามคนก็เคยเห็น

ชอบมากจริงคุณชนะเห็นจรวดนี่พุ่งเลยนะ
โอ้โหวิ่งเข้าใส่เลยครับชอบมากชอบ
ใช่ไหมคือตอนเด็กคิดว่าไอ้ลมที่อัดลงไปนะ
มันก็คือท่อไอเสียของเจ้าจรวดอันนี้นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือจริงแล้วคือมันเป็นน้ำที่อัด
โซดาที่มันอัดแก๊สเข้าไปนั่นแหละคุณชอบทานรสชาติอะไร
ผมชอบกลิ่นสละสละใช่ไหมสละไซเดอร์

สิถูกต้องเนี่ยค่ะบางคนก็จะทานอะไรที่มันเป็นแบบนี้
ได้อรรถรสเป็นความแบบเป็นสมัยก่อนนิดหนึ่งนะคะ
เราจะเห็นตรงนี้ค่ะคุณเป็นรูปเหมือนจรวด
มันคือโซดาที่อัดลมลงไป
แล้วก็จะมีรสชาติน้ำหวานต่างเรียงรายให้คุณเลือกเลย
ไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่ลำไยมะนาวสละ

ตอนที่เวลาไปสั่งนะเนี่ยเห็นไหมไอ้โหลอย่างนี้

แล้วเราเด็กเราก็จะไปยืนดูว่าเขาใส่ให้เรากี่กระบ๊วย
เต็มไหม หวานไหม

ขออีกขออีกคุณลุงที่เขาขายเขาเห็นหน้าตาเราเราห้อย

สองกระบวยสามกระบวยก็ว่ากันไป คือเพิ่มช็อตเพิ่มช็อต แปลว่าคุณชอบทานหวานหวาน บางทีก็ตักแค่สองกระบวยนึกออกไหมแล้วก็ไปอัดน้ำจรวดน้ำลมอัดลมเลย แต่ลองลองทำหน้าทำตา
คุณลองทำทำหน้ายังไง ขออีกได้ไหมขออีกขออีกสักช็อตทั้งช็อตได้ไหมเขาก็จะเติมมาให้เป็น สาม หรือ สี่ช็อต เบิ้ลให้เลย
เพิ่มตั้งแต่เด็กเลยเนาะ เคยตรวจเลือดไหมเบาหวานอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็ชอบเด็กๆชอบอะไรหวาน เด็กๆชอบกันอยู่แล้วคุณแล้วเห็นรูปร่างหน้าตาน่ารักแบบแปลกๆเนี้ย
ตื่นตาตื่นใจกันไปหมดเลยนะคะรถ

น้ำอัดลมโบราณคันนี้นะเป็นของคุณลุงสุพัฒน์ลุงบอกว่าทำอาชีพนี้มาสามสิบแปดปีแล้วคุณชนะ
ครับตอนแรกเนี่ยขายแค่น้ำหวานใส่น้ำแข็งธรรมดา
แต่ว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมเพราะว่าน้ำอัดลมสมัยใหม่มันออกมานึกออกไหม
เดี๋ยวนี้มันมีหลายต่อหลายยี่ห้อก็เลยมีโอกาสไปเที่ยวที่มาเลเซีย
แล้วก็เห็นน้ำอัดลมโบราณแบบนี้ก็เรียนรู้วิธีการทำมาค่ะ
แล้วก็กลับมาทำขายในประเทศไทยนี่แหละตอนนี้ขายอยู่ที่จังหวัดกระบี่
มีลุงคนเดียวเลยนะที่ขายในจังหวัดนี้ก็เลยไปขอจดสิทธิบัตรเอาไว้เลย
น้ำจรวดอัดลมโบราณ ที่ผ่านมาก็จะมีคนติดต่อให้ไปขาย
ไปออกงานตามเทศกาลต่างมากลุงบอกว่าจริงอยากจะวางมือ
อยากจะพักให้ลูกให้หลานมาสืบทอดกันนะแต่ลูกหลานที่เอาไปทำก็จะไม่ค่อยจริงจังกันเท่าไหร่
พอเอาไปทำรสชาติมันก็จะเพี้ยนไปจากเดิมลุงก็เลยอะทำขายเองก็แล้วกัน
เพราะว่าลูกค้าติดก็เยอะนะถ้าใครสนใจนะคุณลุงเขาใจดีมาก
เขาบอกว่ายินดีจะสอนวิธีการทำให้เลยคิดค่าใช้จ่ายแบบถูกเลย
ราคาพิเศษเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเด็กเนี่ย
ต้องการจะเปิดทำมาหากินแบบสุจริตช่วยเหลือแบ่งเบาภาระครอบครัวพ่อแม่ผู้ปกครอง
ลุงยินดีสอนให้ฟรีเลย ใช่ค่ะแล้วก็มีวัตถุดิบจำหน่ายในราคาถูกๆด้วย อ๋อเหรอ
ก็คือถ้าเกิดสนใจอยากจะได้สูตรเนี่ยก็ไปขอเรียนกับคุณลุงได้
แล้วก็สั่งซื้อวัตถุดิบพวกน้ำเชื่อมหรืออุปกรณ์อะไรต่างแบบนี้
จากคุณลุงได้อีกทีหนึ่งด้วยถ้าเกิดสนใจนะอยากจะทำขายดูบ้าง
สำหรับน้องหนูหรือว่าอยากจะแบ่งเบาครอบครัว
หรือใครอยากจะทำเป็นแบบอาชีพอีกหนึ่งอาชีพ
ก็ลองคุยกับคุณลุงดูคุณลุงใจดีค่ะ คือไอ้น้ำแบบเนี้ย
นับวันยิ่งหายากหายากนะแต่ว่าคนเนี่ย
ก็อยากจะกินกันเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีเนี่ย
เราอยู่กับยุคสมัยใหม่เครื่องดื่มทางเลือกอะไรเยอะ
บางทีเราย้อนกลับไปหาของกินที่มันเป็นของโบร่ำโบราณบ้าง
มันก็ด้วยความรู้สึกดีอีกแบบหนึ่งก็อาจจะเป็นโอกาสก็ได้นะ
สำหรับใครที่สนใจคุณลุงเขาก็ใจดีเนอะ ใจดีใจดีสอนให้เลย
อย่างของคุณลุงนี่เขาใช้แก้วพลาสติกใช่ไหม
แต่ถ้าในยุคผมสมัยผมตอนนั้น
เขาใช้ถุงพลาสติกถุงพลาสติกเนี่ยแล้วก็เขย่า
ตอนที่ผสมกับน้ำอัดลม บีบเขย่า บีบก้นถุงด้วย
เขย่าแล้วก็ ไม่ฟูสิ คนทำเนี่ยเขามีฝีมือ
เขามีความชำนาญ การผสมผสานอะไรดีมากเลยนะคะ